วันนี้มาดูความปังปังปัง ของสาวน้อยคนนี้น้องอาร์มชุติมานะคะอืมค่ะ
แววมาว่าตอนนี้เนี่ยไปงัดดั้งใหม่มาแล้ว

ที่สำคัญคือนอกจากจะงัดดั้งใหม่มางานยังรุมเข้ามาอีกด้วยนะคะ
แต่ก่อนอื่นพาไปดูดั้งใหม่ของน้องกันก่อนเลยค่ะ
ค่ะ โหลนี่คือจมูกใหม่ของชุนะคะ

คืองงมากคือมันไม่บวมแล้วก็ไม่ช้ำ
พรุ่งนี้สามงานขอกำลังใจด้วยนะคะ
โชว์กันสดชนิดที่แผลยังไม่ทันแห้งเลยนะคะคุณผู้ชม
มูกใหม่เนี่ยทางน้องอาร์มบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่า
ตั้งใจไปแก้ให้สวยขึ้น
เนื่องจากว่าจมูกทรงเก่าช่วงปลายจมูกมีลักษณะที่เบี้ยวนิดหน่อย
ทำมาสามวันแล้วตอนนี้ไม่เจ็บไม่บวมไม่ปวดใดเลยด้วย
ใครที่สงสัยว่าเอ๊ะน้องอาร์มทำเพื่อที่จะเสริมดวงแก้เคล็ดอะไรหรือเปล่า
เจ้าตัวบอกไม่ได้โฟกัสเรื่องนี้เลย
แต่ว่าไปนะคุณทำมายังไม่ทันเปิดผ้าพันแผล
งานโชว์ตัวก็ติดต่อกันแบบรัวเลยนะคะ
เมื่อคืนเนี่ยเห็นว่าวิ่งสับขาสามงานเลยนะจ๊ะปังไม่ปังก็ดูเอาเถอะ
แต่ไม่ต้องตกใจไปนะคะว่าน้องจะไปทำงานยังไงผ้าปิดแผลยังไม่เอาออกเลย
อย่างที่น้องบอกค่ะว่าไปขึ้นเขียงมาสามวันแล้วตอนนี้ทุกอย่างเริ่มดีขึ้น
มันไม่ปวดไม่บวมอะเนาะเลยสามารถเปิดหน้าไปรับงานได้
มูไม่มูไม่รู้แต่ทำมาปุ๊บก็ปังปั๊บแถมสวยขึ้นอีกโอ้โหสุดปังกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ
คือก่อนหน้านี้ถ้าเราได้ติดตามน้องอาร์มในสมัยที่อยู่ค่ายเดียวกับน้องลำไยหายทองคำ
จะเห็นว่าน้องเนี่ยยังดูเด็กผอมตัวเล็กตอนนี้ภาพล่าสุดจะบอกเลยว่าสวยปังขึ้นเยอะนะคะ
โอ้โหเดี๋ยวต้องรอติดตามน้องกันไปแบบยาวแหละน่าจะอนาคตยังอีกไกลเลยนะ
ก็สวยตามวัยไปนะคะคุณผู้ชม